ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสถานศึกษาแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุราชธานีนะฮะ
มีบรรดาผู้ที่เขาเป็นลูกศิษย์นะครับเป็นนักศึกษาเนี่ยเขาถ่ายคลิปแล้วก็ร้องเรียนถึงพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่ที่
เป็นบุคลากรในสถาบันการศึกษาแห่งนี้บอกว่าไปข่มขู่เขาไปรีดไถเงินเขาเอาปืนมาขู่เขาด้วย
แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยเขาออกมาชี้แจงนะฮะลองไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
ถือว่าเคลียร์ครับผม

เจอกับกู

ออกมาพี่ออกมาพี่ออกมาพี่

เนี่ยเนี่ยเอาเอาเอามาพี่เอามา นี่ครับ

คือตอบคำถามไม่ดีมี

เขาจะคุยดี บางครั้งออกแนว

อันนี้ในฝั่งทางนี้ที่เขากล่าวหาไปนะ

เขาบอกเขาก็ขอชี้แจงในมุมของเขาเหมือนกัน

เฟซบุ๊กอยากดังเดี๋ยวจัดให้

รวมทั้งมีคนเนี่ยไปโพสต์เอาไว้ในเพจรับน้องสร้างสรรค์ระดับโคตรมหาการด้วย
นี่ฮะเป็นคลิปอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยรัชพัฒน์แห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ทางภาคใต้นี่เอาปืนมาฮะ
แล้วมาทำงานเอาปืนมายังไง นี่ฮะ เคยท้าต่อยนักศึกษาก็มีเอาปืนมาขู่ก็มีนะครับ นั่นน่ะสิคะ
ก็ตรวจสอบไปนะครับทุกผู้ชมครับ ผู้ที่เขาร้องเรียนเนี่ยเขายังให้ข้อมูลบอกว่าถ้าเป็นนักศึกษาผู้หญิง เจ้าหน้าที่ผู้ชายคนนี้จะพูดดีมากกิจกรรมพี่แจ็ค กี้ยังไม่ว่าง
แต่ถ้าเป็นนักศึกษาชายเนี่ยจะถูกคมคู่ถูกท้าตีท้าต่อย
ล่าสุดนะครับหลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ถูกแชร์ออกไปนะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยแห่งนั้นนะครับซึ่งอยู่ในคลิปเนี่ยนะฮะ
ที่ถูกกล่าวหาวันนี้ไปแจ้งความนะครับที่สพขุนทะเล
จังหวัดสุราชธานี ขอให้ดำเนินคดีกับเพจที่เอาคลิปเข้าไปเผยแพร่
แล้วก็โพสต์ข้อความหมินประมาทรวมทั้งคนที่แชร์โพสต์ด้วย
โดยเขายอมรับว่า เรื่องที่แชร์กันไปเนี่ย ทำให้เขาเนี่ย เครียด
แล้วครอบครัวเองก็เครียดด้วย เพราะกล่าวหาเขาไว้หลายอย่าง
หาว่าไปข่มขู่คุกคามหาว่าไปลวนลามนักศึกษาผู้หญิง
ซึ่งเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยผู้ชายคนนี้นะครับ
บอกว่ามีผู้ปกครองของนักศึกษาโทรมาสอบถามเรื่องการรับน้องของสถาบัน
ซึ่งเขาก็ได้ชี้แจงไปว่าการรับน้องของสถาบันเนี่ยจะมีลักษณะแบบไหนอย่างไร จะมุ่งเน้นเรื่องของการไปพัฒนาพื้น
ที่ท้องถิ่น แล้วโทรศัพท์นั้นก็ตัดสายทิ้งไป วันรุ่งขึ้นไปมีข้อความโพสต์โจมตีในเพจ รับน้อง นะฮะ
ที่เขาถูกระบุเอาไว้นะฮะแล้วก็มีการไปกล่าวหาว่าเขาลวนลามนักศึกษาผู้หญิง
ซึ่งขอปฏิเสธว่าไม่เคยทำ แล้วล่าสุดเนี่ยยังไปกล่าวหาว่าเขาเป็นโรคร้าย
ส่วนคลิปที่เห็นในตอนแรกเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่คนนี้นะครับบอกว่ามันคือคลิปเก่า
เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา แล้วหลังจากเกิดการโต้เถียงกับนักศึกษาชายนะฮะ
แล้วก็มีกรณีหยิบปืนอะไรออกมาตรงนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยได้ตั้งกรรมการสอบเขาแล้ว
แล้วก็ลงโทษเขาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของการประพฤติตัวนะฮะเรื่องการพูดคุยไม่สุภาพ
ทำอะไรได้รับทราบหมดแล้วแล้วก็ได้ตั้งกรรมการสอบสวนผมแล้วแล้วก็ได้ได้ดำเนินการย้ายผมไปช่วยราชการอีกที่หนึ่งแล้วผมมาแจ้งความ ข้อหาพรบคอมแล้วก็หมิ่นประมาท เนื่องจาก นี่มีเพจหนึ่งที่ที่ จงใจกล่าวหาผม
แล้วก็เล่นผมมาครับก็เลยทั้งเรื่องเรื่องมันไม่ใช่เป็นความจริง
กระทบถึงลูกผมซึ่งซึ่งเกิดปัญหาเยอะมากมายทีนี้ตามมา
ผมเมื่อสองวันเมื่อคืนก่อนผมก็คิดฆ่าฆ่าตัวตายครั้งหนึ่งแล้วเมื่อคืนผมก็คิดฆ่าตัวตายครั้งหนึ่งแล้วคือมันผมรับไม่ได้กับการที่เขาไปกล่าวหาแบบนั้นนะครับ เนี่ยเขาบอกเรื่องในคลิปเนี่ยเขาถูกตั้งกรรมการสอบถูกย้ายแล้วถูกลงโทษแล้วแต่คลิปมันถูกเอามารีรันอีก ค่ะอืม
มีการโพสต์ข้อความเพิ่มเติมอีกในการทำให้เขาเนี่ยเสื่อมเสียทั้งที่ไม่เป็นจริง รองศาสตราจารย์
เครือหงนะฮะเป็นอาจารย์ภาควิชาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยนะฮะ วันนี้ก็มาแจ้งความเหมือนกันนะครับ
โดยบอกว่าถูกเพจรับน้องสร้างสรรค์ระดับโคตรมหาการเนี่ยไปโพสต์กล่าวหา
บอกว่ามีอาจารย์พิเศษคนหนึ่งให้เกรดเด็กด้วยคุณภาพระบบสากล
ดพิงทำนองเกี่ยวกับพฤติกรรมในการเอื้อประโยชน์
ช่วยเหลือให้เกรดการเรียนกับนักศึกษาในทางไม่ชอบ
ซึ่งยืนยันว่าไม่จริงแล้วทำให้เสื่อมเสียด้วยเลยต้องมาแจ้งความดำเนินคดีเหมือนกัน
คิดว่าเขา ต้องการโจมตี แล้วก็เอาชื่อของผมไป ใส่ด้วยว่าปรสิตฐิติพงษ์เครือหงส์เนี่ยซึ่งผมคิดว่าผมเสียหายนะ อืม ผมไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะเดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลมันแรง มันเร็วนะครับอีกอย่างหนึ่งผมก็ในฐาอืม อืม
นะที่เป็นคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ด้วย แล้วก็ผมมีหน้าที่การงานมีตำแหน่งทางวิชาการระดับรองศาสตราจารย์
ตำรวจก็รับแจ้งความเอาไว้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเรียกทางฝั่งของคู่กรณีที่ถูกแจ้งความเนี่ย
มาสอบสวนแล้วก็ดำเนินการต่อไป ค่ะ